คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ผู้ป่วยคนนี้มีน้ำหนักนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ขาของเขาเนี่ยตกลงไปในช่องบนสะพาน
แล้วคราวนี้ต้องใช้คนสี่คนนะครับ
คุณผู้ชมดูไปหามเขาออกมา
โอ้โหกู้ภัยใจได้จริง

วันนี้นะครับศูนย์นเรนทรอบจแพร่นะครับรับแจ้งว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ
ขาตกช่องบนพื้นสะพานได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ก็ส่งโรงพยาบาลแพร่คริสเตียนนะครับ
พบว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่บนถนนชัยบูรณ์ซอย๒
ตะบนในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ
ก็บนสะพานเนี่ยสร้างขึ้นเป็นทางเข้าบ้านนะฮะ
แล้วก็บริเวณมันต่ำและถูกน้ำท่วม
อังคณาเข้มแข็งอายุหกสิบสามปีนะครับ
คือเหยียบพื้นสะพานมันเป็นไม้เชอร่าแบบหนา
แต่ด้วยน้ำหนักตัวของท่านเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ไม้หักครับไม้หักด้วยขาหักด้วยผิดรูปไปเลย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องมากันห้าหกคนนะฮะ
เพื่อที่จะย้ายท่านลงเปรย์สนามแล้วก็หามขึ้นรถพยาบาล
จากการสอบถามนางหน่อยอายุหกสิบปีน้องสาวของผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็ทราบว่าพี่สาวเนี่ยจะออกไปทำธุระที่ธนาคาร
พอเดินลงบ้านมาปรากฏว่าเหยียบไม้นี้หักโพะลงไป
แล้วท่านน้ำหนักตัวเยอะนะครับได้รับบาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ในบ้านก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นอยู่กันสามคน
คราวนี้ก็ทำยังไงไม่ได้แล้วฮะจึงโทรไปขอความช่วยเหลือ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับคือมันต่ำ
เวลาหน้าฝนน้ำจะท่วมขังเจ้าของก็เลยอุตส่าห์อุตส่าห์ทำสะพานเอาไว้
เพื่อจะเดินเข้าบ้านนะฮะคือใช้เงินไปสามหมื่นกว่าบาทนะสะพานนี้
แม่แต่มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไปได้ฮะ